ความประทับใจต้องบอกว่าตลอดทั้งวันนี้เต็มฟีดจริงค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่บ้านนี้นะคะบ้านของนางเอกชื่อดังค่ะ
คุณเจนนี่อารภาษณป้อมเพชรค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณเจนี่เขามีลูกสาวน่ารักเลย

ใช่นะคะวัยขวบเศษปีนี้คุณผู้ชมเก่งมาก
คือน้องเดินต้อแต๊ะต้อแต๊ะถือพวงมาลัยดอกมะลิเนี่ยค่ะ

เพื่อทุ่มเทเวลาในการเลี้ยงดูลูกค่ะ

อันนี้เป็นเหมือนเป็นปีแรกมั้งที่น้องสามารถเดินแล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้คุณแม่ได้

มาดูอีกหนึ่งความประทับใจกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เชื่อว่าใครได้ชมภาพลูกชายลูกสาวของแม่นานา
ก็คือบีน่าบุ๊กลินเนี่ยค่ะนั่งคุกเข่าพนมมือไหว้คุณแม่ภาพนี้คุณผู้ชม

คือเราดูเองเรายังรู้สึกเลยน้ำตาจะไหลแทนคุณผู้ชม
คือเด็กขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูแล้วก็เป็นทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แต่ความรู้สึกที่เปี่ยมล้นยิ่งกว่าคืออะไรรู้ไหมคะ
หัวอกคนเป็นแม่ค่ะคุณอาณาโพสต์เลยนะคะบอกว่าจริงเธอต้องขอบคุณลูกที่ทำให้รู้ว่าความรักของแม่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
แล้วที่ผ่านมาคือลูกทั้งสองคนมาเติมเต็มด้วย

คุณแม่คุณลูกเขาก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะในการอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่บ้านนี้บ้างดีกว่านะคะบ้านนี้เนี่ยสามลูกชายสุดหล่อค่ะของแม่ปิ่น
เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนะคะดูสิโตเป็นนุ่มกันแล้วคุณ
แต่เรื่องการแสดงออกถึงความรักความผูกพันต้องบอกเลยนะว่าบ้านนี้
เขามีให้เห็นกันตลอดเลยนะคะและวันแม่ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ
หนุ่มเนี่ยนำพวงมาลัยดอกไม้มากราบคุณแม่ทั้งกอดทั้งหอมนะ
น่ารักอบอุ่นกันทั้งบ้านเลยอันนี้เป็นภาพที่เราเห็นจนชินตานะ
เพราะบ้านเนี้ยเขาก็แสดงออกความรักกันแบบนี้อยู่แล้วนะคะ โอ้น่ารักมากเลย
คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกบ้านหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วถ้าพูดถึงความรักความผูกพันของคุณแม่คุณลูกเนี่ย
ยกให้เป็นตัวอย่างลูกกระตันยูก็ต้องนี่เลยแม่แพทย์นับประพานั่นเอง
วันนี้เราได้เห็นภาพสุดประทับใจเลยค่ะเป็นภาพที่เรานะก็ได้เห็นกันทุกปีนั่นแหละ
นี่เลยคุณแม่แพทย์เนี่ยพาลูกชายน้องเรสซิ่งนะคะไปกราบคุณยายค่ะที่ข้างเตียงแบบนี้แหละ
อันนี้เป็นภาพที่เราได้เห็นจนชินตานะแต่ว่าคุณผู้ชมโอ้ยดอกไม้สวยมากเลยพี่แจ๊ค
ปีนี้มาแบบหลากหลายสีสันเลยนะอันนี้คือตั้งใจเข้าไปกราบที่ข้างเตียงแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ก็เป็นเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะที่เอามาให้ดูกันนะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะที่เราหยิบมาเล่าเท่านั้นเองนะ
เดี๋ยวเราเนี่ยมาประมวลภาพดีกว่านะคะสำหรับพาความรักของคุณแม่กับคุณลูก
คือตลอดทั้งวันนี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นภาพหน้าจอนะคะก็มีคนบันเทิงหลายคนค่ะบอกรักคุณแม่
คือส่วนตัวเนี่ยค่ะก็คือเราก็คิดถึงคุณแม่เนาะเพราะคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วบางคนเนี่ยก็คือไม่ได้เจอนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะอยู่ห่างไกลกัน หลายคนก็เลยเอารูปเก่าๆมาเนี่ยค่ะ มาโพสต์มากอดมาหอม
วันนี้บันเทิงไทยรัฐประมวลมาให้ชมกันค่ะ
You're my mom, and you know I love you too. You're my mom. โอ้โห ภาพบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักจริงๆนะบาง คนขุดภาพตั้งแต่สมัย แม่ ค่ะใช่
นี่เมื่อสักครู่ภาพคุณหญิงรัฐากับแม่น้อยนะนี่นะคะภาพคุณอุ้มกับน้องดิสนีย์นะคะ
รวมไปถึงคนลุกทุ่งด้วยนะคะนี่คุณเบ้นปุญญพรนะคะ
เป็นภาพความประทับจริงใจจริงนะคะ
เชื่อว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเราคงได้เห็นภาพเหล่านี้เนี่ยแหละ
มีแต่ภาพความรักมีแต่ภาพซึ้งอะพี่แจ๊คนะโอ้นะ

อันนี้ไม่รู้เอาซึ้งหรือว่าเอาฮานะคะ
คุณแจ๊คแฟนฉันค่ะคุณผู้ชมนี่โพสต์ภาพนี้ลงไอจี
นะคะก็เป็นแบบว่าแชทไลน์สนทนาคุณแม่นะคะ
เช้าวันนี้ค่ะแม่เปิ้ลนะคะแม่ของคุณแจ๊คแฟนฉันค่ะส่งเลขบัญชีมาให้
แบบนี้แหละคุณผู้ชมก็แซวกันเล่นนะคะบอกว่าโอนมาให้แม่สิเออ
วันแม่อะไรอย่างนี้ค่ะปรากฏว่าคุณแจ๊คแฟนฉันก็เลยต่อรองกับคุณแม่
บอกว่าผ่อนได้ไหมครับแน่คุณผู้ชมแจ็คขายขำมาแล้วค่ะ

แม่เปิ้ลบอกว่าผ่อนไม่ได้หรอกเวลาหนูซื้อของเล่นหนูผ่อนได้ไหม
หรือว่าพามแบบนี้เลยสุดท้ายนะคะคุณแจ๊คแฟนฉันก็ต้องยอมนะคะ
แล้วก็โอนเงินให้ ตอนเด็กแม่ซื้อของเล่นให้เราแม่ไม่เคยผ่อนนะ
ทีเดียวก็ขอให้คุณแม่คุณแจ๊คมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ
รวมถึงคุณแม่ทุกคนทั่วประเทศด้วย